คดีหวยหายครับที่หนุ่มบุรีรำบอกว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาท
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาหลายใบในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ
แต่ปรากฏว่าลอตเตอรี่หายนำไปขึ้นเงินไม่ได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบแล้วว่ามีคนนำไปขึ้นเงินแล้วนะครับ
คนที่นำไปขึ้นเงินเป็นชาวร้อยเอ็ด
ตอนนี้ชาวร้อยเอ็ดคนนี้กำลังจะเข้าให้ข้อมูลต่อตำรวจ
แต่ในขณะที่อีกหนึ่งส่วนก็คือ
การที่มีเด็กวัยสิบสี่ปีซึ่งเป็นหลานชายของเจ้าของลอตเตอรี่
แล้วเขาบอกว่าหลานคนนี้แหละน่าจะขโมยลอตเตอรี่ไป
พ่อของตัวหลานเข้าแจ้งความต่อตำรวจเหมือนกัน
จ่าเอกจำลองเป้าชุมแสงชาวจังหวัดนครราชศรีมา
เข้าพบตำรวจภูทรนางรองจังหวัดบุรีรำ
เพื่อขอคัดลอกสำเนาบันทึกประจำวัน
กรณีที่ลูกชายถูกนายพันศักดิ์เสือชุมแสง
กล่าวหาว่าขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบ
ซึ่งถูกรางวัลที่๑งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม๒๕๕๙
โดยจ่าเอกจำลองผู้เป็นพ่อก็เล่าให้ฟังนะครับว่า

มักจะออกเข้าออกจากบ้านพักของนายพันศักดิ์เป็นประจำ

แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน
ในการที่จะไปขโมยหรือหยิบจับสลากินแบ่งรัฐบาล
ลอตเตอรี่ของนายพันศักดิ์เขา
และในวันที่มีการประกาศผลรางวัล
ก็เป็นช่วงที่ลูกชายเดินทางไปช่วยงานญาติ

ดังนั้นไม่ได้อยู่แน่ที่บุรีรำนะครับ
อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายของตัวเองครับ
ขหน้าจำไม่ได้ แล้วมาอ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและได้กล่าวหาลูกชายผม ซึ่งเขาได้ ไปทำงานที่ชลบุรีแล้วบอกว่าขโมยนะครับ
อันนี้ผมก็เลยอยากอธิบายเพื่อปกป้องนะครับ
ปกป้องความเป็นจริงนะครับปกป้องความเป็นจริง
ผมไม่ได้มาเพื่อที่จะทำร้ายหรือมาเพื่อที่จะใส่ร้ายใคร
ซึ่งผมเองเป็นผู้เสียหายเป็นพ่อของเด็กผู้ซึ่งถูกกล่าวหามา
ผมก็จำเป็นที่จะต้องมาอธิบายเพื่อให้กระจ่างนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสมภพสังกรทอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนางรองบอกนะครับว่า
ขณะนี้เร่งรวบรวมหลักฐานและการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ผู้ที่นำสลากไปขึ้นเงินรางวัล สิบสอง ล้านล้านบาทนั้น
ได้เป็นคนซื้อสลากมาโดยชอบหรือไม่
และเป็นเจ้าของสลากและเป็นคนเอาไปขึ้นเงินเองหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการขโมยมาอีกหรือว่ายังไงบ้างนะครับ
และในวันนี้เองนะครับนายวิทยาธนทรัพย์สินชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่มีหลักฐานว่านำสลากไปขึ้นเงินรางวัลสิบสองล้านบาท

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา

กับตำรวจภูทรนางรองที่บุรีรำ

ว่าเป็นเจ้าของสลากเองหรือไม่
เพียงแต่บอกว่าอยากจะแก้ข่าวที่คาดเคลื่อนเท่านั้นเอง
เรื่องนี้ยังเป็นหนังม้วนยาวอยู่นะครับ
ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ

หรือว่าคุณพันธ์ศักดิ์จะถูกรางวัลจริงหรือเปล่า